นะหยิบกระเป๋าตังค์ของคุณผู้ชมขึ้นมา ทำไม
ช่วงนี้กำลังตุงเลยใช่ไหมเงินเดือนเข้า

ลืมเอากระเป๋าตังค์มา
ลืมเอามาก็ไม่เป็นไรไม่ต้อง
อดไงอดอดเลยอดเลย

จะพาไปเยอะไปเจิมเจิมกระเป๋าตังค์รับโชคกันในช่วง
หรือว่าวัดไผ่แขกรู้จักกันดีถ้าพูดชื่อนี้
ที่ตำบลดอนโพทองจังหวัดสุพรรณบุรี
ตอนนี้ประชาชนมากันเยอะเลยนะครับ

แห่กันมากราบไหว้ร่วมทำพิธีขอเข้ามากรรมลงนะเจิมกระเป๋า
โอ้โหพิธีนี้เป็นพิธีที่ทำเป็นประจำในทุกวันพระนะครับ

โดยมีหลวงปู่ดุสิตผู้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสเนี่ย
ได้มาทำพิธีลงนะหน้าทองพร้อมกับเจิมกระเป๋าเงิน
ให้กับประชาชนในการเสริมดวงเสริมสิริมงคลครับ

บอกเลยนะนอกจากนี้เนี่ยหลายคนเขาก็มาร่วมกันทำบุญด้วย
แล้วก็ทำพิธีขอขมากรรมแล้วก็ลงนะหน้าทอง
แล้วก็วิธีของเขาเนี่ยนะก็คือการนำดอกไม้ทูบเทียนทองคำเปลว
แล้วก็ประทัดกว่าหนึ่งพันนัดเนี่ยนะมาทำการแก้บน
หลังจากที่หลายคนนะครับเขาบอกว่าไปขอเลขเด็ดจาก
ที่ประดิษฐานอยู่ในวัดอุทุมพระรารามแห่งนี้
โอ้โหแล้วแว่วมาว่าพิธีแก้บนครั้งนี้ที่เขามากันเนี่ยนะ

มาแก้แล้วก็ยังได้กลับไปอีกเหรอคะ ใช่
แต่ถามใครก็ไม่มีใครบอกเพราะว่ากลัวเลขมันจะแก่น

มันจะแก่นมันจะเคลื่อนก็เลยไม่ยอมบอก
ก็เลยทำให้หลายคนทำงี้เอางี้ละกันไม่บอกใช่ไหม
ไปดูเลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์พ่อขุนช้างมหาเศรษฐีเอาก็ได้
ไปเช็คดูไปเสี่ยงดูไปลองเพ่งดูสิเออ
เป็นอย่างไร ก็ว่ากันไปใครเห็นก็เห็นกันไปนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าหากใครอยากจะรู้จริงว่ามันเป็นเลขอะไร
แต่ชาวบ้านเขาไม่บอกมีไหมล่ะมีไหมอยากดูแล้ว
อันนี้ชาวบ้านเขายอมให้ดูยอมให้เห็น ว่ามันเป็นเลขอะไร
เอาไม่พูดนะไม่บอก
แต่ว่าแต่ละคนเขาก็ได้เลขไม่เหมือนกันนะคุณ
ก็ว่ากันไปไงแต่เราถามเขาแล้วเขาบอกไม่บอกไม่ได้
เพราะว่าน้องใบตองสั่งนักสั่งหนาว่าถ้ามีเลขเด็ดอยู่ในใจ
อย่าไปบอกใครไม่งั้นเลขมันจะ

คุณไปคอยบอกคุณผู้ชมแบบนี้ทีนี้คุณผู้ชมก็เลยไม่ยอมบอกใคร

ต้องมาส่องเอาเองดูเอาเองใช้วิจารณญาณเอง

ไม่หรอกดิฉันไม่ได้บอกแล้วมันแก่นหรอก
ว่าไปคิดเอาเอง บอกแล้วเดี๋ยวอดดู